วันแห่งความรักไม่ใช่เราจะส่งความรักกับแค่ดอกไม้ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าก็จะมีการประดิษฐ์ของต่างเข้ามาเพื่อเรียกเงินในกระเป๋าของคู่รัก

ไม่ว่าเป็นดอกไม้เป็นช็อกโกแลตเป็นขนมหรือว่าเป็นตุ๊กตาก็ตามนะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูที่ปากของตลาด
ปีนี้พ่อค้าแม่ค้าเขามีการปรับตัวอย่างไรเพื่อความอยู่รอด
แล้วก็สามารถที่ทำให้ตรงใจกับคู่รักในปีนี้มากที่สุดนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ ช่อแบบเดิมๆเพิ่มเติมคือความเอาใจใส่ด้วยประโยคขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกวาเลนไทน์นะบรรจงแต่งเติมลงบนกระดาษห่อกุ
มีการรับส่งละ๑๒๐ของคำสั่งซื้อทั้งหมด
ด้วยราคาส่งช่อละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
มันคงเป็นการแสดงความรักนะคะ แล้วการบอกหลายๆอย่าง
เช่นการเขียนข้อความมันก็ทำให้คนรับเนี่ย

อืม สำหรับกลุ่มลูกค้าที่สั่งค่ะเป็นใครแล้วอะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยรุ่นเนอะ
หรือไม่ก็มีมีนะมีนะที่เขาให้แบบเป็นกำใหญ่ ๆ เลย
ให้กับคุณพ่อคุณแม่จากลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยก็มี

เทคนิคเอาใจลูกค้าด้วยการทำตามออเดอร์แต่ละชิ้น
กับลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือลูกค้าปีก
เพราะทุกปีจะมีสินค้าเกิดใหม่ดึงดูดลูกค้ามากมาย
ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระสอบดอกไม้แห้งหรือตุ๊กตาตกแต่งต่าง
เมื่อตัวเลือกที่เป็นสินค้าแทนใจในช่วงวาเลนไทน์นะคะ

ทำให้ผู้ประกอบการดอกไม้สดในปากคลองตลาดแห่งนี้

อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือการขายผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองค่ะ
อย่างพ่อค้าปลีกรายนี้ขายดอกไม้ผ่านเว็บไซต์มากว่า สอง ปี
โดยภายใน สามสิบ ชั่วโมงหลังจากลูกค้าสั่งดอกไม้
ก็จะจัดส่งถึงมือลูกค้าทั้งในและนอกกรุงเทพ

ขายได้มากกว่าวันปกติถึงสี่เท่า
รายได้เฉลี่ยวันละ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ

โดย สามถึงสี่ วันก่อนวาเลนไทน์ปีนี้อยู่ที่ดอกละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ไม่สูงเท่าปีที่ผ่านมาที่พุ่งสูงถึงหกสิบบาทค่ะ
ส่วนในช่วงวันพิเศษเชื่อว่าราคาจะไม่เพิ่มขึ้นอีก
เพราะไม่มีความต้องการจากส่วนงานรื่นเริงเหมือนทุกปี
และปริมาณดอกไม้ในปากคลองตลาดจะเพิ่มอีก
หลังพ่อค้ารายใหญ่ในต่างจังหวัดหยุดซื้อดอกไม้จากสวนตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ มาสิรีก่อนแก้วข่าวไทยรัฐ